ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะช่วงที่เวลาคนไปขอโชคขอลาบกัน
ถ้าพูดถึงเมืองคอนทุกคนนึกถึงไอ้ไข่

เทพเมืองคอนที่อุ้ยนักเสี่ยงดวงนักขอโชคขอลาบ
เขาก็แห่ไปกราบไหว้กันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
ผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาเป็นตำรวจน้ำ
เหมือนแบบต่อแถวเข้าเพื่อที่จะเช่าบูชาไอ้ไข่
แต่เหมือนเขาบอกต่อวนไปวนมาหลายรอบ

มีปากเสียกันปุ๊บพูดขึ้นมาเลยนะคะว่า

เลยฟังเสียงเขาหน่อยสิ

ขอโทษนะคะ เอาเลย

ตรงนี้จ๋าไป

ไปเลย มึงใจมึงใจกูเป็นข้าราชการ

เดี๋ยว เดี๋ยวต้น ใครพักของกู ผม

ว่านบอกว่า ต้นกับพูดเป็นไงล่ะครับ
ไม่เกี่ยว กูได้บริสุทธิ์ได้กูไม่กลัวเลย
แต่ว่า

บ่งอวดเจ้าหน้าที่วัดด้วย บอกว่าเดี๋ยวจะ

แล้วก็เดินจากไปค่ะเขาบอกว่า

ที่ไม่ยอมให้เขาเช่าไอ้ไข่กุมารเทพวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ของวัด
ทีมข่าวเราก็เลยตรวจสอบไปที่สถานีตำรวจน้ำขนอม
เป็นในดาบจริงไม่ได้แอบอ้างเป็นจริง
แต่ที่เออะโวยวายแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
ครอบครัวนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่วัดก็ชี้แจงบอกว่าที่มีปากเสียงกันเพราะว่า
ดาบคนนี้เข้าแถววนเช่าไอ้ไข่หลายรอบแล้วไง
มันผิดกฎของทางวัดเขาให้เช่ากันแค่คนละองค์เท่านั้นเอง
แต่ก็ไม่ได้เห็นว่ารุนแรงอะไรวัดก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ
คืออยากเช่าเยอะแต่เขาให้แค่คนละรอบ

ก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ